ของดิฉันดีกว่า เพราะว่าส่องทั่วไทยไปกับใบตองวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งเรื่องราวแง่มุมดีๆที่เกิดขึ้นผ่านทางโลกโซเชียลค่ะเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะเธอเก็บสร้อยคอทองคำและส่งคืนเจ้าของได้ค่ะครับ
ไปดูกันเรื่องนี้เนี่ยมีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะเรื่องของการทำความดีของน้องคนนี้
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สี่มิถุนายนน้องทิพธิดาคนนี้นะ
เธอบอกว่าเธอไปเดินเล่นแถวบริเวณชายหาดบางแสนแล้วก็ไปเจอเงินหล่นอยู่จำนวนสามสิบบาท
เธอบอกว่าเธอก็ก้มลงไปกำลังจะเก็บเงินที่หล่น
แล้วบังเอิญว่าไปเห็นสายสีทองอะไรสีทองมันโผล่ออกมาจากทรายคุณนึกออกไหม
จมอยู่ในทรายอะค่ะที่ชายหาดอะค่ะน้องก็เลยดึงขึ้นมาปรากฏว่าพอน้องเก็บขึ้นมาแล้วอุ้ย
นี่ค่ะมันคือนี่เลยสร้อยคอทองคำพร้อมกับมีพระเลี่ยมทองแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ
น้องก็เลยตัดสินใจเก็บสร้อยเส้นนี้กลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไปบอกคุณป้า
คุณป้าก็คือคุณลัดดาอิ่มสะอาดอายุหกสิบปีบอกว่าน้องไม่รู้จะทำยังไง
ให้คุณป้าไปช่วยตามหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้หน่อยเชื่อว่าเขาน่าจะอยากได้ของเขาคืนแหละ
เช้าวันรุ่งขึ้นคุณป้าก็เลยไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
แล้วก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สพแสนศุกร์นะคะ
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้
และนี่คุณเห็นไหม นี่เลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยแฟนหนุ่ม นี่เจอแล้ว
ของเจ้าของสร้อยนี่คนนี้เขาชื่อว่าคุณชายานันนะคะ
เธอเป็นเจ้าของสร้อยแฟนหนุ่มของเขาติดต่อไปที่สพแสนศุกร์
เพื่อจะสอบถามว่ามีใครเก็บสร้อยทองได้บ้างไหมแถวนั้น
แล้วก็ทราบมาว่ามีผู้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เธอก็เลยเดินทางจากกรุงเทพเลยนะมาที่บางแสนอีกครั้ง
เพื่อจะรับของคืนคือเธอเป็นคนกรุงเทพแหละ
แล้วก็มาเที่ยวบางแสนแล้วทำสร้อยตกไว้โดยไม่รู้ตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการประสานไปยังคุณป้ารัฐดากับน้องทิพย์ธิดา
ที่น้องเก็บสร้อยได้เพื่อที่จะทำการส่งมอบสร้อยคืนให้กับเจ้าของ
และทางคุณชายานันก็เลยตัดสินใจมอบเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้กับน้องทิพย์ธิดาด้วยแบบนี้
เพื่อเป็นสินน้ำใจนะซึ่งเขาบอกว่าตั้งใจจะมอบเงินจำนวนนี้
ให้เป็นขวัญกำลังใจกับน้องทิพย์ธิดาให้น้องเนี่ยมุ่งมั่นทำความดี
แล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปเลยแล้วขอบคุณในความซื่อสัตว์ของน้องทิพธิดานะคะ
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนดีในแง่มุมดีที่เราเห็นผ่านทางโลกโซเชียลนะคุณผู้ชม
น่าจะเป็นกำลังใจให้ใครหลายคนในช่วงนี้ได้
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สุขสบายกันมากมาย
ว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบหาเช้ากินค่ำกันไปแต่คนเราอะคนจะดีอะมันต้องดีมาจากข้างใน
ถ้าเกิดว่าเราไม่โกงใครไม่ขโมยของเราซื่อสัตว์ยังไงสิ่งดีมันก็จะกลับคืนสู่เรา
แล้วน้องก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่อยากจะปรบมือและเป็นกำลังใจให้น้องและครอบครัวด้วยนะคะ
เขาบอกอย่างนี้คอมเมนต์เนี่ยแชร์กันเยอะมากแล้วก็พูดว่าแบบจริงแล้วต้องขอบคุณคุณป้าและครอบครัวของน้อง จริง
ที่สอนน้องมาดีแบบนี้ด้วยนะคะ
เป็นคนดีตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะ